คุณผู้ชมครับมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งนะครับ
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องคดีความกันแล้วก็คุยกันไม่ลงตัว

บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
นางสุชาดา หรือพีพิชชานามสกุลมากมูลชื่อเล่นชื่อดานะครับ

ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
โดยตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยพบว่าถูกยิงกระสุนเข้าที่ศีรษะสามนัด
มีราวนมขวาด้านบนอีกหนึ่งแผลนะครับที่เป็นร่องรอยของกระสุนปืนนะครับ
สี่ข้างด้านขวาอีกสองแผลข้อศอกขวาอีกสามแผลแขนซ้ายอีกสองแผล

ใกล้กันมีหัวกระสุนปืนตกอยู่ด้วยหนึ่งหัวนะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ศพตอนนี้ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลชะอำนะครับท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว
หลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสืบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้
ฉัดชัยผู้ต้องหามีเรื่องทะเลาะวิวาสกับสามีของผู้ตาย
สามีของผู้ตายนี่มีศักดิ์เป็นอาเขยของบ้าน
อาเขยของเขาด้วยนะครับตัวเขาก็เป็นเขย
ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นอาของภรรยาเขา
เคยใช้มีดพระฟันศีรษะสามีผู้ตายจนบาดเจ็บมาแล้วนะครับ
มีเรื่องกันนะครับถูกจับดำเนินคดี
วันนี้สารนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้
ช่วงเช้านะครับก่อนที่จะไปศาล
ฉัดชัยเนี่ยขี่จักรยานยนต์
ซึ่งบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมาที่บ้านของผู้ตาย
ตอนนั้นมีภรรยาอุ้มลูกสาววัยสามเดือนนั่งจักรยานยนต์มาด้วย
ตั้งใจจะมาคุยกับทางครอบครัวของผู้ตาย
ให้ไปบอกให้สามีเนี่ยยอมความในชั้นศาลได้ไหม

ขณะเกิดเหตุนะครับผู้ตายเขายืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็มีแม่อายุเจ็ดสิบห้าอยู่ด้วยนะ
มีพี่สาวอุ้มลูกชายอยู่ด้วย
นายฉัดชัยวัยขวบเศษเนี่ยลูกของเขาก็อยู่แถวนั้น
หลังจากนั้นพยายามเจรจาพูดคุยกันว่าให้สามีของผู้ตายเนี่ย
ที่เป็นเคยของบ้านเหมือนกันเนี่ยไปยอมความในชั้นศาลได้ไหม
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยยิงใส่เขาหนึ่งนัดนะครับ
หลังจากนั้นยังเดินเข้าไปยิงซ้ำอีกสามนัด แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
หลังจากเกิดเหตุมีสุนัขเพศเมียของบ้านนะครับชื่อว่าเจ้ากระแต
เป็นสุนัขตัวโปรดของผู้ตายไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
นี่ฮะเจ้ากระแตนั่งเฝ้าศพอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
โดยที่มันก็อาจจะไม่รู้ว่าเจ้านายของมันเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตก็ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาตัวเองกับแม่อายุเจ็ดสิบห้า
รวมถึงภรรยาของนายฉัดชัยและลูกน้อยอีกสองคน
เชื่อว่านายฉัดชัยเตรียมการมาก่อนประมาณสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุก็มาหาที่บ้านเหมือนกับมาขอเจรจา
แต่แม่กับน้องสาวอีกคนบอกว่าให้กลับไปก่อน
ก็ไม่คิดว่าจะกล้าทำกันถึงขนาดนี้ค่ะ
ก็มาแบบคนดีคุยปกติ

เพราะว่าพี่คิดดีไงพี่ไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนี้
แล้วเขาก็ยิงน้องพี่ต่อหน้าภรรยาเขาต่อหน้าพี่ต่อหน้าแม่พี่
ยิงแล้วน้องพี่ล้มแล้วยังไปยิงซ้ำอีก
น้องพี่ไม่มีโอกาสได้รักษาตัวเลย
อยากขอความเป็นธรรมให้น้องสาวของพี่เป็นคนดี
ให้น้องสาวพี่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วจริงคดีที่แล้วเขาได้รับการประกันตัวมา

พี่ก็อยากให้ทุกอย่างกฎหมายให้มันเข้มแข็ง
เขาคงไม่คิดว่ามันจะทำผู้หญิง
มันเกินไป
มันเกิน เราตั้งใจจะไปคุยกันในศาลอยู่แล้ว ใช่ให้มันคุยกันศาลแล้วมันลง

มันเยอะเนี่ยผมเลือดออกทางหมูทางป้าก็สามวัน

เกิดว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วเขามาขอโทษขอขมาขอพี่ให้อภัยไหม

ให้ไหมให้อภัยไหม

สามีของผู้เสียชีวิตบอกนะคะว่า
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็มีลางบอกเหตุ

ถามว่าใส่ชุดสวยไหม

พอตกค่ำภรรยาก็โทรศัพท์มาหา
แล้วก็เตือนว่าไม่ต้องกลับเข้ามาบ้าน

จากการตรวจสอบเพราะว่าบ้านของนายฉัดชัย

แต่หลังมีคดีความก็ไปอยู่กับบ้านแม่นะคะ

หลังเกิดเหตุทีมข่าวก็พยายามตามหาภรรยาของนายฉัดชัย

แต่ญาติบอกว่ายังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ

ก็ยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายเอาปืนมาจากไหน

เพราะที่ผ่านมาลูกชายพยายามจะไปขอโทษ

คุยกับคนผู้หญิงนี่แหละคือว่าเขาปฏิเสธว่าเขาไม่รับอย่างเดียวไงนี่ว่าช่วยที่เถอะมันว่าช่วยที่เถอะไอ้นี่ก็ลูกอ่อนให้ยอมฟาร์มอะ ให้ไก่เกลี่ยกันได้ ทีนี้
เกิดเรื่องคือไม่ยอมฟาร์มนี่แหละ แต่พ่อเขาก็เข้าใจแต่พ่อก็เข้าใจเขาใช่ไหมคะว่าเขาก็ถูกทำร้าย เข้าใจตรงนั้นเข้าใจ
ผมก็ยอมรับว่าลูกเราผิด
พ่อของผู้ก่อเหตุก็บอกผ่านสื่อเลยนะคะ
ว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจจะดีกว่า
มันก็ไม่มีภาพที่จะเห็นว่าพฤติการการ
เป็นยังไงตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวนายฉัดชัยผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ ครับ